มีเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสามขวบคนหนึ่งนะครับ
หลังจากที่แม่พาออกจากบ้านไป
แล้วก็ไปพบกลายเป็นศพอยู่ที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรียุธยา
ที่สุดแล้วนะครับจากการสืบสวนสอบสวนพบว่า
ตัวแม่แท้นะครับที่ก่อเหตุทำให้ลูกต้องเสียชีวิต
แล้วสาเหตุก็มาจากเรื่องของการติดสุราด้วย

กล้องวงจรปิดสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่แม่เด็กอายุ สามสิบสี่ ปี
มือลูกชายวัยสามขวบเดินอยู่ภายในสถานีรถไฟ
จากนั้นไม่นานสองแม่ลูกได้เดินออกจากสถานีรถไฟ
ขณะที่กล้องวงจรปิดของป้อมจุดตรวจ
ตำรวจสภ.ภาชีริมทางรถไฟบันทึกภาพอีกมุม
เห็นแม่จูงมือลูกชายเดินอยู่บนถนนคอนกรีตข้างทางรถไฟ
นี่เป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจสภ.ภาชี
แกะรอยตามเส้นทางเดินเท้าข้างทางรถไฟ
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เร่งค้นหาเด็กชายวัยสามขวบ
อาและพ่อของเด็กวัยสามขวบแจ้งว่าลูกชายหายไปกับแม่
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
การค้นหาผ่านมาร่วมสามวันจนช่วงเช้าของวันที่สิบแปดตุลาคม

และรองเท้าแตะของผู้เป็นแม่ตกอยู่ในป่ากก
จากนั้นไม่นานตำรวจรับแจ้งพบศพเด็กชายวัยสามขวบ
หรือน้องไทเกอร์เสียชีวิตลอยอืดอยู่บริเวณชายนา
ห่างจากสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีออกไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
หลังพบศพน้องไทเกอร์ผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ
คงหนีไม่พ้นผู้เป็นแม่ที่อยู่กับน้องไทเกอร์เป็นคนสุดท้าย
โดยตำรวจได้สอบปากคำแม่เด็กเพิ่มเติมในฐานะพยาน
และพบตัวรถไฟไปอำเภอภาชี
ที่ยืนยันว่าแม่เด็กได้พาลูกชายออกไปจากบ้านจริง
พร้อมกับสอบปากคำพ่อของเด็กก่อนนำตัวแม่ไปชี้จุดเกิดเหตุ
เริ่มจากบริเวณสถานีชุมทางรถไฟภาชี
ที่แม่เด็กอ้างว่าพาลูกชายไปซื้อตัวรถไฟ

ก่อนระหว่างทางน้องไทเกอร์ลูกชาย
มีอาการปวดท้องคล้ายถ่ายใส่กางเกง
ผู้เป็นแม่จึงถอดกางเกงทิ้งกลางทาง
ตอนนี้มีกางเกงอยู่ในในคอหารตรงนี้

ในคอหารใช่ไหม
เอาขี้มาทิ้งแล้วก็เอาไปหยอด
จากนั้นแม่เด็กได้พาลูกชายเดินต่อไปยังสนามเด็กเล่น
โดยอ้างว่าให้ลูกชายเล่นเครื่องเล่น
และพาลูกเดินล็อกขึ้นมาตามแนวทางรถไฟ
ก่อนจะเดินเข้าไปในป่ากกข้างทางรถไฟ

ซึ่งแม่ให้การว่าขณะนั้นในป่ากก

และยังอ้างว่าพลัดหลงกับลูกชายในป่ากก

ก็ได้เดินลัดป่ากกผ่านไปยังแนวป่าละเมาะ

ก่อนจะเดินเลาะออกมาตามคันนาที่เชื่อมกับถนนทางออก
แม่เด็กเดินออกมาตามถนน
เขาได้เดินไปที่ร้านค้าปากซอยโคกกระถิ่น
ก่อนจะเดินข้ามถนนไปยังร้านค้าอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งร้านค้าแห่งนี้มีกล้องวงจรปิด
สามารถบันทึกภาพช่วงเช้าของวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
เป็นจังหวะที่แม่เด็กเดินเข้าไปนั่งพักในร้าน
และพยายามจะซื้อของกับทางร้าน

เนื่องจากแม่เด็กไม่มีเงินจ่าย เขาเดินมานู้นไง เดินมานู้นป้าก็นั่งอยู่งี้แหละนั่งอยู่คนเดียว เขาก็มาถึงเขาก็สั่งเบียร์
กินแล้วสักพักป้าก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วมีตังค์ไหมเขาก็ตอบว่าไม่มีตังค์
ว่างั้นก็กินไม่ได้หรอก แล้วเขาก็นั่งสักพักแล้วเขาก็เดินไปเขาบอกมาหาเด็ก เด็กอะไร แล้วบอกเด็กมากับแม่บอกขอดูลูกผู้หญิงหน่อยสิ เหมือนเหมือนคนที่มาเมื่อวันวันที่สิบหกตอนเช้าไหม

ก่อนจะไปแวะซื้อของที่ร้านค้าอีกแห่งหนึ่ง
จากนั้นก็ไปเจอคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ก่อนขอให้ไปส่งที่บ้านในจังหวัดนนทบุรี

ตำรวจจึงออกค่ารถให้เดินทางกลับบ้าน

เมื่อเข้าไปเห็นศพลูกชายยอมรับว่าตกใจ

วันเกิดเหตุมีคนโทรศัพท์มาบอก
ว่าภรรยาจูงลูกชายหนีออกจากบ้านไป

จนกระทั่งภรรยาเดินทางกลับมาบ้าน

แต่กลับมาคนเดียวไม่มีลูกชายมาด้วย

พบว่าภรรยาตอบคำถามวกไปวนมา

คิดว่ามีคนในครอบครัวหรือญาติมาทำร้าย
จากนั้นเขาและญาติญาติได้ช่วยกันเค้น
จนได้ความว่าพอออกจากบ้านไป
ภรรยาได้ไปขึ้นรถไฟที่ย่านรังสิต
เพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์บ้านเกิด

ที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก่อนพาเดินลงไปในพงหญ้า

จะใช่ ทั้งจะติดเหล้าด้วยเรื่องเครียดในเรื่องส่วน

อะไรน่าจะหกถึงประมาณสักสองทุ่มได้เลยแหละประมาณเนี้ยนะน่าจะใช่วันที่สิบหก

นั่งวินมอเตอร์ไซค์ มาลงที่บ้านแต่ผมก็ไปถามว่า
มาจากไหนบอกรังสิตเออก็แน่นอนถูกต้อง
นะแค่แค่นั้นคือพอจากนั้นผมก็ถามคือเอาลูกก่อน
คิดถึงลูกเป็นห่วงลูกมากก็ถาม
เขาก็จะว่าลูกอยู่ที่นี่หาว่าอยู่กับพี่แล้ว

เหมือนกับคนแบบมีอาการคือไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ
ความคืบหน้าคดีนี้พันธุ์ตำรวจเอกสง่าสรัญญานนท์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เปิดเผยว่าล่าสุดศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกหมายจับผู้เป็นแม่ในสองข้อหาคือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและการทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่น
โดยทั้งสองข้อหานี้มาจากผู้เป็นแม่ได้รับสารภาพว่าฆ่าลูกชายจริง รวมทั้งผลชันสูตรศพของน้องไทเกอร์ที่เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ พบดินโคลนในหลอดอาหาร และร่างกายมีบาดแผลจากการที่ผู้เป็นแม่ใช้กิ่งไม้ตีน้องไทเกอร์ เบื้องต้นตำรวจได้ควบคุมตัวแม่เด็กเตรียมส่งดำเนินคดีแล้ว